คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่บริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มีการปรากฏตัวของผู้ชายคนหนึ่ง
เขาถือกระป๋องสเปรย์กับสีแปลงต่างไปยืนตรงนั้น
หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเขาเป็นใครเข้ามาทำไม
บอกว่าเขาต้องการจะมาลบข้อความที่มันไม่เหมาะสม
ที่หลงเหลืออยู่หลังจากที่มีการชุมนุมวันที่

หลายคนก็ไปถามว่าเขาเป็นใครกันแน่

หรือว่าเศรษฐนันราฟาเอลเตชาวิบูลย์

ก็คือเจ้าของโรงแรมศรีพันวาภูเก็ต
นี่นะฮะลีโอเป็นน้องของประวานนะครับ
เขาบอกว่าเขาต้องการจะเอาสเปรย์กระป๋องเนี่ย
แล้วก็สีต่างไปพ่นลบข้อความที่มันไม่เหมาะสม
รอบกำแพงบริเวณสำนักงานตำรวจแห่งชาติหลังกลุ่มผู้ชุมนุม
มีการสาดสีใส่ในการชุมนุมเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
นะถามว่าอะไรโดนใจให้ลีโอมาทำแบบนี้ล่ะนะฮะ
นะฮะเราก็ไปถามน้องบอกว่าเห็นภาพจากข่าวรู้สึกไม่ดีเลย
เพราะมีการสาดสีพ่นข้อความที่มันไม่เหมาะสม
ข้อความมันเกี่ยวข้องกับสถาบัน
เขาเองไม่อยากให้ใครมาเห็นข้อความลักษณะแบบนี้
ก็เลยเอาสเปรย์เนี่ยสีเนี่ยมาพ่นลบไปนะฮะ
ทีนี้เขาบอกว่าพอเช้าขึ้นมาเนี่ยเขาเห็นจากข่าวเมื่อคืนก่อนใช่ไหม
พอเช้ามาก็เลยรีบเดินทางไปสำรวจแล้วก็พ่นสีสเปรย์ลบข้อความทิ้ง
ลีโอบอกได้ว่าที่เขาออกมาทำแบบนี้เพราะว่ามาทำหน้าที่
ฐานะเป็นคนไทยคนหนึ่งที่จะปกป้องสถาบัน
คือตั้งแต่เกิดมาน้องบอกว่าไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย
อันนี้เป็นสิ่งที่ลีโอพูดนะครับนะฮะเขาบอกว่ามันเกินเลยไปมาก
และอยากฝากเตือนไปถึงคนที่ทำแบบนี้ว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ
ขณะที่บนโลกออนไลน์นะฮะก็มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งครับนะ
เขาบอกว่าเป็นทีมของเมเดย์เมเดย์เนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ออกมานะ
ออกแบบแล้วก็ทำป้ายรถเมย์สาธารณะให้สามารถใช้งานได้ง่ายนะฮะ
ก็มีการออกไปโพสต์ข้อความเป็นโพสต์ภาพเรื่องของป้ายรถเมย์
ที่ถูกพ่นสีแล้วก็ข้อความจนเลอะเทอะเสียหายกันไป
ทางกลุ่มเมเดย์เนี่ยชี้แจงว่าป้ายรถเมย์เหล่านั้นเนี่ย
ไม่ได้มาจากภาษีและเงินของรัฐบาลนะ
แต่เป็นป้ายรถเมย์ที่มาจากงบประมาณของทีมเมเดย์
ที่ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อประชาชน
ซึ่งไม่คิดว่าจะมาถูกทำลายจนเสียหายขนาดนี้
พร้อมกับโพสต์ข้อความแสดงความเสียใจ
แล้วก็เสียความรู้สึกอีกทั้งระบุด้วยว่า
กลุ่มของพวกเขาไม่ได้ปฏิเสธเรื่องการชุมนุมนะ
และยอมรับได้กับความเห็นต่าง
แต่มันดีกว่าไหมถ้าความเห็นต่าง
นั้นจะไม่ไปทำลายข้าวของอะไรแบบนี้
ที่เป็นของสาธารณะนั่นเองนะครับ